ทางการเมืองที่คนพูดถึงเยอะวันนี้นะคะ
ก็คือกรณีนายกรัฐมนตรีเปิดช่องทางในการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์
แต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวบนโลกออนไลน์นะคะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของสามรัฐมนตรีค่ะ

ใช้วันหยุดราชการลงพื้นที่ไปพบปะประชาชน
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการหาเสียงล่วงหน้านะ
ตอนนี้ลงพื้นที่คือใช้วันหยุดราชการเท่านั้น
อุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ในฐานะว่าที่หัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะ
ก็ไปกับนายกรอบศักดิภูตระกูลนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์สองรัฐมนตรี
ที่มีตำแหน่งในคณะกรรมการบริหารพักไปที่ตลาดน้ำคลองรัฐมยม
ไปคุยรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะจากเครือข่ายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากชุมชนทั่วประเทศ สองร้อย คนนะคะวันนี้
อุตมะและนายสนทิรัฐบอกว่าใช้วันหยุดราชการลงพื้นที่นะ
ไม่ได้เป็นการหาเสียงล่วงหน้านะเหมือนที่ก่อนหน้านี้มีคนวิจารณ์นะคะ
ยังไม่ได้หาเสียงเลยนะครับมาประชุมที่นี่นะครับเมื่อกี้เดินมาก็ยังไม่ได้หาเสียงเลยนะครับนะฮะ
ภาคประชาสังคมก็คงไม่สะดวกใจในการไปประชุมที่โรงแรม

ถ้ามีที่อื่นที่ลักษณะแบบนี้เราก็จะประชุมได้นะครับในเรื่องของภาคประชาสังคม
ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าก็ใช้เวลาวันหยุดเนี่ยนะครับให้เป็นให้เป็นประโยชน์
แล้วก็ผมเรียนตามตรง ก็เป็นเวลาพักผ่อนที่ดีด้วยนะ
พวกผมสามคนเห็นตรงกันนะ มาสัมผัส นะครับวิถีชุมชนอาหารอร่อยนะครับ
ได้เห็น ความมีน้ำใจของ พี่น้องในชุมชนนะครับ
ก็เดี๋ยวดูเป็นจังหวะครับถ้ามีโอกาสเราก็ไปนะครับ